ที่เขามีการพัฒนาสินค้าให้มีความโดดเด่น
แล้วก็ให้ไปตรงกับความต้องการของลูกค้าเพิ่มมากขึ้น
สามารถส่งสินค้าไปขายยังต่างประเทศได้ด้วย

เขายังเพิ่มโอกาสในการปรับตัวด้วยใช้โซเชียล

เขาทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ
แล้วก็สามารถทำธุรกิจมียอดขายเพิ่มขึ้นได้
ติดตามพร้อมกันจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เป็นเครื่องประดับที่ถูกสั่งทำขึ้นเป็นพิเศษ
ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้าต่างประเทศ
เช่น อินเดีย สหภาพยุโรป จีน ฮ่องกง และอาเซียน
อย่างงานแฮนด์เมดชิ้นนี้เป็นที่นิยมมากของคนอินโดนีเซียและเวียดนาม
เพราะทำขึ้นจากเปลือกหอยและเรซิน
แบรนด์คนไทยที่ไปบุกตลาดต่างประเทศมานานกว่า สิบหก ปี
เริ่มศึกษาตลาดอาศัยพูดคุยกับลูกค้าต่างประเทศ
เพื่อดีไซน์เครื่องประดับให้ตอบโจทย์ความต้องการ
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและใช้วัสดุที่มีคุณภาพ
เดิมทีร้านนี้รับสินค้ามาจากสำเพ็งยังไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง

จึงต้องปรับตัวเพื่อสร้างการแข่งขันให้เหนือกว่า
และร่วมเป็น partner กับจีนเกาหลีเพื่อผลิตสินค้า
จนปัจจุบันร้านค้ามีชื่อเสียงในหลายประเทศ
และยังปรับตัวให้เข้ากับยุคดิจิทัล
นำเครื่องประดับที่ดีไซน์เองขายบนโซเชียลมีเดีย

จนสามารถเพิ่มสัดส่วนยอดค้าส่งไปยังต่างประเทศได้ถึงร้อยละเจ็ด

พอทำมาได้สักระยะหนึ่งถูกต้องไหมคะ

ฉันเบื่อแล้วที่จะต้องซื้อมาขายไป

ตามรับที่เดียวกันก็มาตัดราคากัน
อย่างพี่เนี่ยเริ่มสร้างแบรนด์เองเนี่ย
จากการที่เข้าไป service ลูกค้า

และรับฟังการคอมเมนต์ทุกอย่างของลูกค้า

แล้วทำเครื่องประดับที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง

ที่เรียนรู้ความต้องการของตลาดต่างประเทศ
เช่นสิงคโปร์ที่พิถีพิถันในเรื่องของเสื้อผ้า
ที่สำคัญคุณภาพต้องมาก่อนเพื่อสร้างจุดแข็งให้สินค้าเหนือกว่าคู่แข่งโดยเฉพาะจีน
เพราะไทยยังมีโอกาสอีกมากที่จะเป็นศูนย์กลางค้าส่งค้าปลีกในภูมิภาคอาเซียน โดยแฟชั่นที่ไม่เคยซ้ำแบบและมีคุณภาพ
แต่ก็ยอมรับว่ามีอุปสรรคหลายด้านเช่นภาษาการพบปะธุรกิจในต่างประเทศข้อมูลด้านการตลาดรัฐบาลจึงควรส่งเสริมในด้านนี้
ถ้าพูดถึงเรื่องอุปสรรคที่ภาครัฐควรจะช่วยจริงๆน่าจะมี เอ่อเหมือนเป็นมาตรฐานเพื่อเพื่อเพื่อรองรับในสินค้าค่ะ ให้ให้เพื่อให้ให้
ให้เกิดความน่าเชื่อถือในแต่ละประเทศ
สามารถรู้ว่าเออถ้าคุณผ่านผ่านองค์องค์กรนี้ไปนะ
สินค้าคุณได้มาตรฐานนะ ประเทศเป็นที่ประเทศของเขาเป็นที่ยอมรับ
การไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาสินค้าพร้อมๆกับการเรียนรู้ตลาดพฤติกรรมของลูกค้า
สามารถก้าวเข้าสู่ตลาดในระดับอินเตอร์ได้ไม่ยาก
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน